ต่อเนื่องกันเลยค่ะเรื่องอุบัติเหตุนะคะของลูกชายคุณโหน่งชะชะชา
ที่ขับรถไปชนแล้วก็เป็นเหตุให้วิศวกรเสียชีวิต
เมื่อวานนี้ทางด้านตำรวจก็มีการเรียกภรรยาแล้วก็ลูกไปสอบเพิ่มเติมค่ะ
เพื่อที่จะรวบรวมสำนวนส่งอายการ
ซึ่งทางครอบครัวก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคุณโหน่งชาชาชา
ช่วยเหลืองานศพมาแล้วเป็นเงิน เจ็ดหมื่น กว่าบาท
หลังจากนี้สิ่งที่ต้องการก็คืออยากให้ช่วยเรื่องของการดำรงชีวิต

ความคืบหน้าคดีของนายกิติภูมิเอี่ยมสุขหรือว่าเดีย
ซึ่งเป็นลูกชายคนโตของโหน่งช่า
แล้วก็ทำให้นายพรพิชิตนฤนาถมนตรีอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเสียชีวิต
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านภรรยาแล้วก็ลูกชายของนายพรพิชิต
ก็เดินทางเข้าพบพันตำรวจโทบุญเรืองพันธนูสารวัตรเวรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
หลังจากพนักงานสอบสวนก็ได้เรียกตัวมาสอบสวนเพิ่มเติม
เพื่อที่จะรวบรวมสำนวนส่งอายการ
โดยการสอบสวนใช้เวลาไม่นานค่ะ
เพราะว่าทั้งคู่ไม่ได้อยู่ด้วยขณะที่เกิดเหตุนะคะ
ก็อาจจะนัดหมายคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาพบ

ว่าฝ่ายไหนจะมีการเรียกร้องค่าเสียหายอะไรกันยังไงบ้าง
จากที่จากที่คุยกับภรรยาครับเขาเรียกร้องอะไรไหมครับ
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดว่าจะเรียกร้องอะไร
แต่อยากให้ช่วยเหลือด้านการดำรงชีวิตระหว่างเขากับกับลูกที่ยังมีชีวิตอยู่มากกว่า
ส่วนเรื่องการดำเนินคดีตอนนี้เราก็ได้ดำเนินคดี
แจ้งข้อกล่าวหากับทางฝ่ายคนขับรถบีเอ็มแล้วคือทางฝ่ายลูกชายคุณหนงแล้ว
ส่วนทางฝ่ายผู้เสียชีวิตพนักงานสอบสวนก็จะกล่าวหา
ในส่วนความประมาทของเขาอีกส่วนหนึ่ง
ซึ่งลูกชายก็เคยเล่าให้ฟังว่าวันที่เกิดเหตุ
คือพ่อโทรมาบอกว่าจะออกไปข้างนอกแต่ไม่ได้บอกว่าออกไปที่ไหน
สักประมาณห้าทุ่มกว่าแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้

ซึ่งลูกชายบอกว่าพ่ออยากให้ตนเองเป็นวิศวกร
แต่หลังจากนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงต่อนะคะ
ส่วนทางครอบครัวผู้เสียชีวิตก็บอกด้วย
บอกว่าค่าใช้จ่ายเรื่องงานศพทางคุณโหน่งช่า
ช่วยเหลือมาแล้ว เจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะคะ